คุณผู้ชมดูคลิปนี้นะคะที่นนทบุรีค่ะ

มันมีคนทะเลาะกันเอามือถือมาถ่ายคลิป
แล้วมันลากโชเฟอร์แท็กซี่ทำร้ายเลย
แล้วบังคับให้โชเฟอร์แท็กซี่กราบเท้าด้วย
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
มึงลงมา ไม่ไม่ไม่ มึงมา ปล่อย มึงลง ทำทำไมอะ มึงกับพี่กูเลย ใช่ กู
ไม่ได้ปาดหน้ามึง ไม่ได้ปาดหรอก มึงคิดว่าไงมึงคิดว่าตีมีผู้หญิงขับติ๋ม เข้าใจไปแล้วมึงยิงไปกูมึงต้องการเหรอ มึงต้องการเหรอ อะ กูไม่ต้องการ
โอ้โหคุณผู้ชมดูสิคะ

ใช่แล้วด่าอยู่นานเป็นสิบกว่านาที

ใช่ค่ะคือจี้ท้ายมาก่อนจี้จี้เบียดเบียดเบียดเบียด

โดยสารบอกว่าดีนะไม่โดนรถข้างหลังชนเอาอะเนี่ยค่ะผู้โดยสารแบบต้องเปิดประตูลงกลางทางกลางถนนเลยแหละ แสดงว่า
ก่อนหน้านี้คงเจอมาแบบโอ้โห ใช่ไหม มันจะต้องมีอะไรกัน มาก่อน เนาะแต่จังหวะที่ทะเลาะกันที่ชาวบ้านที่บ้านอยู่ตรงนั้นเขาถ่ายคลิปเอาไว้อะ หลายคนเห็นแล้วแบบอะไรมันจะขนาดนั้น ครับ
สงสารโชเฟอร์แท็กซี่จังเลยด้วยความที่จากภาพคือโชเฟอร์แท็กซี่จะตัวเล็กหน่อยเนาะ
แล้วมาทำร้ายมากระชากมาแบบด่ามาขู่บังคับให้กราบเท้ากันอีกนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันอาทิตย์ สิบห้า พฤษภาคม สามทุ่มครึ่ง
แยกเลี่ยงเมืองนนทบุรีถนนพิบูลสงครามที่นนทบุรีนะคะ

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุตามคลิปภาพนี้เลยค่ะ
ไปคุยกับเจ้าของคลิปนายชัยสิทธิ์รอดประยูนหรือคุณแจ๊คนะคะ
อายุสี่สิบเอ็ดปีเขาบอกว่าผมก็นั่งอยู่ในบ้าน
ขนาดเปิดทีวีดูทีวีอยู่นะยังได้ยินเสียงเลย
เสียงดังมากเสียงดังเอะอะโวยวาย
ตะโกนด่าโชเฟอร์แท็กซี่ลั่นถนนเลยค่ะ
เอามือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้แล้วเหตุการณ์มันก็เป็นไปตามคลิปนะคะ
คือคุณแจ๊คเนี่ยบอกว่าพยายามตะโกนห้ามนะ
แล้วสุดท้ายก็จะมีพลเมืองดีไปช่วยไปห้าม
แยกสองฝ่ายออกจากกัน น่าจะเกิดการปาดหน้ากันนะครับผู้โดยสารโดดลงตรงโค้งพอดีเพราะกลัวคงจะกลัวโดนลูกหลง เพราะว่าเขาท่าทางเอาเรื่องมาก
ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งก็เห็นกระชากแท็กซี่ลงมาปุ๊บ
แล้วก็ค้ำคอแท็กซี่จับกระแทกกับรถครับผมแล้วก็แท็กซี่
ก็บอกว่า จะเอายังไงเหมือนจะเอาไงจะมีจะเอาไงกับกู
จะยังไงกับกูอะไรอย่างนี้ครับประมาณนั้นครับ
แต่ว่าตอนนั้นทางแท็กซี่เองไม่มีทางสู้เลย ใช่ครับแท็กซี่ไม่สู้
ไม่อะไรครับแท็กซี่เขาก็ยอมครับ ยอมรับสภาพ
สู้ไม่ได้แล้วครับดูแล้วเพราะทางทางฝั่งรถเก่ง
ใจเย็นนิดนึงครับผม มีอะไรก็พูดจากันดีดีกว่าครับผม
ถ้าเกิดลงไม้ลงมือไปแล้วเหตุการณ์มันบานปลาย
เดี๋ยวมันก็จะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
พี่เจ้าของคลิปพูดถูกต้องเลยค่ะ
บนท้องถนนต้องใจเย็น
โชเฟอร์แท็กซี่เขาไม่แบบไม่สู้เลยนะ
เนี่ยนี่นะคะแล้วฝ่ายหนึ่งแบบ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบที่สพเมืองนนทบุรีค่ะ
ว่ามีการแจ้งความดำเนินคดีอะไรกันไหมนะคะ
ปรากฏว่าก็ไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่าทั้งคู่อาจจะขอโทษกันแล้ว
ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไปละมั้ง
เพราะว่าช่วงท้ายก็มีพลเมืองดี
มาห้ามมาจับแยกทั้งคู่ออกจากกัน

ไม่รู้ก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นนะ แต่ก็ต้องใจเย็นเย็นกันหน่อยนั่นแหละ ใช่ค่ะ